คุณผู้ชมเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ผู้ปกครองค่ะบอกว่าต้องมีการร้องสื่อต้องมีการเอาคลิปมาโพสต์
เนี่ยค่ะเป็นคู่ต่างวัยคนหนึ่งเนี่ยวัยผู้ใหญ่แล้วนะ
อีกคนหนึ่งวัยเด็กค่ะนี่ ขี่มอเตอร์ไซค์มาป้วนเปี้ยนก่อนเลยค่ะคุณผู้ชม
สักพักหนึ่งจอดจอดลงไปทำอะไรคะ ไปที่รถตู้คันนี้แหละจอดอยู่ที่หน้าโรงเรียน
เดินไปแล้วคุณผู้ชมดูพฤติกรรมพฤติการเขานะลงไปคุณคะไปเปิดรถตู้แล้วหยิบอะไรรู้ไหม
พระเครื่องอะค่ะพระเครื่องไปห้าองค์เหนาะด้วยกันนะคะ
คุณผู้ชมยังไม่จบยังไม่จบอันนี้ตามรายงานข่าวเห็นบอกว่าเป็นตัวลูกนะ
อันนี้ตัวพ่อไปแล้วลูกอายุสักประมาณห้าขวบเป็นผู้หญิงไปข้างรถตู้ไปขโมยรถจักรยานมาค่ะ
นึกว่าจะไปเป็นเพื่อนพ่อเฉยเหมือนพ่อบังคับไปให้เป็นการตบตาเอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่สมัครใจไปเองคุณดูนะเดินดุ่มไปสักพักหนึ่งขโมยจักรยานออกมา
เป็นลูกมือเป็นลูกมือให้พ่อ
ทีนี้คุณผู้ชมถามว่าภาพนี้เราได้มาจากไหนนะคะ
เป็นคนโพสต์บอกว่าคลิปโจรรุ่นใหญ่รุ่นเล็ก
ขโมยของหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่นนะคะ
รุ่นใหญ่เนี่ยตัวพ่อเนี่ยเป็นชายได้พระเครื่องไปสี่องค์
ส่วนรุ่นเล็กเป็นเด็กหญิงขโมยรถจักรยานไปนะคะ
ทีนี้คนโพสต์ระบุข้อความบอกว่า
รถจักรยานลูกโดนขโมยเหตุเกิดหน้าโรงเรียนพัฒนาการ
คือไม่ได้เสียดายรถหรอกค่ะแต่อยากจะบอกลูกหลานใคร
ช่วยจับมาตักเตือนบ้างหัดเป็นขโมยแต่เล็กเลย
ก็จริงนะเขาโพสต์คลิปแล้วก็ตั้งคำถามได้น่าสนใจนะ
มันเป็นขโมยกันตั้งแต่เด็กเลยเหรอสี่ห้าขวบนะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวค่ะโทรไปถามเจ้าของโพสต์ชื่อว่า
นางสากลนานินนะคะเล่าเหตุการณ์ให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่า
ลูกชายวัยสิบขวบเรียนอยู่ชั้นปสี่ของโรงเรียนจุดเกิดเหตุ
ซึ่งวันเกิดเหตุเนี่ยคือ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ลูกชายโดนขโมยรถจักรยานไป
ช่วงเช้าลูกปั่นจักรยานมาจอดที่ข้างโรงเรียน
ตามปกติแบบนี้ทุกวันกระทั่งหลังเลิกเรียนค่ะ
เดินมาเที่ยวรถเพื่อจะปั่นจักรยานกลับบ้าน
แต่แต่ปรากฏว่าเอ้าไม่เจอจักรยาน
จักรยานมันหายไปไหนลูกชายก็เลยตัดสินใจ
โทรศัพท์มาเล่าสู่กันฟังเล่าให้แม่ฟังค่ะ
ตัดสินใจเลยนะไปที่โรงเรียนค่ะ
ไปหาคุณครูที่โรงเรียน แล้วคุณครูทำไง
เปิดกล้องวงจรปิดของโรงเรียนให้ดูไปตรวจสอบนะคะ
ตอนแรกเนี่ยเรื่องของเรื่องเนี่ยคือจักรยานหาย
พอไปตรวจสอบค่ะคุณผู้ชมเปิดกล้องวงจรปิดปุ๊บ

เจอคนที่เป็นตัวพ่อขี่มอเตอร์ไซค์มาแบบนี้ก่อนเลยนะคะ
นี่คุณดูนะพฤติกรรมสองคนเนี่ยจับได้อย่างชัดเจนเลย
ส่วนรถจักรยานของลูกสาวลูกชายของเธอเนี่ยนะคะ
เป็นเด็กหญิงวัยสี่ถึงห้าขวบเท่านั้นน่ะ
มาขโมยไปเด็กอายุ สี่ถึงห้า ขวบอะคุณ
น่าเศร้านะขโมยไปค่ะเบื้องต้นนะคะ
คุณสากลบอกว่ายังไม่ได้มีการเข้าแจ้งความ
เพราะว่าไม่อยากให้ตัวน้องที่ไปเป็นคนขโมยเสียอนาคต
แต่นำภาพนี้นำคลิปนี้มาโพสต์ลงในโลกออนไลน์
เพื่อเป็นการเตือนภัยสังคมอันนี้จุดประสงค์ของเธอนะ
บอกว่าไม่ต้องการแจ้งความดำเนินคดีเอาเป็นเรื่องเป็นความกับเด็กน้อยคนนี้
แต่ต้องการโพสต์คลิปนี้เพื่อเตือนภัยสังคม
อกจากนี้ค่ะในกล้องวงจรปิดยังบันทึกภาพ
ผู้ชายเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไปแล้วแหละ
ผู้ชายรูปร่างทวมขโมยพระเครื่องไปจำนวนสี่องค์นะคะ

ครูที่เป็นตัวแทนของผู้ปกครองพานักเรียนเจ้าของรถจักรยาน
เข้าแจ้งความกับตำรวจแล้วนะคะ
ส่วนคนร้ายที่เป็นชายเข้ามาขโมยพระเครื่องในรถตู้
ก็ไปแจ้งความแล้วเช่นเดียวกัน
ครูของโรงเรียนพัฒนาการก็คือนางวิลาวันวงศาจันทร์เนี่ยบอกว่า

พฤติกรรมเด็กที่มาก่อเหตุเนี่ยคาดว่าจะเป็นครอบครัวของคนหาของเก่าไปขาย
เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ตำรวจเร่งติดตาม
หาตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายหวังว่า

กับเด็กเพราะเกรงว่าถ้าเกิดว่าปล่อยให้เด็กทำแบบนี้
เด็กมันจะกลายเป็นนิสัย โทษนะคะลึกกว่านั้นคือสันดานถูกไหม อืม เออเออ
มันจะกู่ไม่กลับอะคุณทีนี้เขาก็เลยบอกว่าต้องมีการแจ้งความกันแหละค่ะ

ถามเขาบอกว่าเคยเห็นเด็กคนนี้อยู่ เด็กคนนี้เนี่ยจะไปกับพ่อกับแม่
ก็คือเขาจะเตือนเตือนกันต่อต่อไปนะคะแค่สงสัยเท่านั้น
ทีนี้ตำรวจว่าไงนะคะเราไปสอบถามตำรวจด้วยค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกขจรฤทธิ์วงราชเป็นผู้กำกับสพกระนวลบอกว่า
คดีนี้เองที่เกิดขึ้นตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
ได้สั่งให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามตัวคนร้ายอย่างต่อเนื่อง
เบื้องต้นตำรวจเชื่อว่าน่าจะมีผู้ใหญ่คอยสั่งการอยู่เบื้องหลัง
ซึ่งในภาพอาจจะเป็นพ่อลูกกันก็เป็นไปได้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางใกล้เคียงของโรงเรียนจุดเกิดเหตุ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่พบเบาะแสของทั้งคู่นะ
ว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรอะไร
และก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุหรือไม่อย่างไร